ปิดท้ายที่การแข่งขันเบสบอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยวันสุดท้ายเมื่อวานนี้นะคะ
เพื่อหวังจะสร้างเซอร์ไพรส์ค่ะคว้าเหรียญทองแดงให้ได้
อกจากนี้ก็เตรียมแผนนะคะสู่การเก็บตัวที่ต่างประเทศ
เพื่อต่อยอดสู่การคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นต่อไปด้วยค่ะ